หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะได้มีการนำเสนอคลิปคลิปนี้นะคะ
ที่มีคนไปโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียล

ไปนั่งรอลงทะเบียนเราชนะแล้วก็นั่งกับพื้นเลยนะ
คุณยายป้อนข้าวให้กับคุณตา
นี่คือที่หน้าธนาคารกรุงไทยจังหวัดกำแพงเพชร

แชร์เรื่องราวนี้กันเยอะมากแล้วก็บอกว่ารู้สึกเห็นใจตายายคู่นี้
เมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราไปเจอมาแล้วนะคะ
เป็นแม่ลูกกันนะคะคุณแม่เนี่ยอายุแปดสิบกว่า
ส่วนลูกชายก็คืออายุหกสิบกว่านะคะ
เป็นแม่ลูกคือไปรอลงทะเบียนเราชนะ
วันแรกเนี่ยไม่ได้คิว
วันที่สามออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงคืน
ไปถึงหน้าธนาคารกรุงไทยที่จังหวัดกำแพงเพชรตอนตีสี่

ให้บริการอย่างรวดเร็วได้คิวแรกเลยนะคะ
แล้วก็ทีมข่าวก็ได้ตามไปถึงบ้านแล้ว
เขาก็อยู่กันสองแม่ลูกสองคนแล้วก็อยู่กันอย่างยากลำบาก
คุณผู้ชมคะพอมีการนำเสนอข่าวนี้ไป
คนไทยใจดีน่ารักมาก

ตอนนี้ยอดเงินบริจาคแม่ลูกคู่นี้

ทีนี้ค่ะพอเงินบริจาคเยอะแบบนี้ก็ต้องช่วยต่อ
เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของการเบิกถอนนะคะ
อันนี้ที่ไปที่บ้านของคุณตาคุณยายคู่นี้นะคะ
ที่เป็นแม่ลูกกันก็เป็นผู้สูงอายุทั้งคู่

ทีมข่าวไปที่ธนาคารกรุงไทยสาขาท่ามะเขือคลองขลุง
ก็คือสาขาที่ตายายสองแม่ลูกไปนั่งรอคิวอะค่ะ
ก็ไปดูภาพวันนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ผู้จัดการธนาคารเขาบอกว่าก็เตรียมความพร้อม
ให้บริการประชาชนให้มากยิ่งขึ้น
ฝ่ายปกครองท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านมาตรวจคัดกรอง
มาดูแลเรื่องของการจัดคิวพยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ
ครับตั้งแต่วันแรกคือวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะฉุกระหุกหน่อยคิวน้อยหน่อยคนรอนานหน่อย
เจ้าหน้าที่บอกว่าพยายามพยายามให้มันดีขึ้นนะคะ
แต่คนก็ไปกันตั้งแต่เช้าเหมือนเดิม
บรรยากาศที่บ้านของตายายสองแม่ลูก

ดีพุทธังไปเยี่ยมนะคะแล้วก็ประสานทางธนาคารที่มีการเปิดบัญชีรับบริจาคค่ะ
ให้ไปที่บ้านด้วยนะคะเพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ายอดเงินบริจาคช่วยเหลือกว่าหกล้านบาทแล้ว
ทีนี้จะต้องดูแลเรื่องของเงินก้อนนี้กันยังไงดีเดี๋ยวจะมีการตั้งคณะกรรมการที่เป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน
และคนในครอบครัวมาบริหารจัดการเงินก้อนนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ปิดรับดีกว่าปิดรับแล้วนะคะเพราะว่าตายายแม่ลูกคู่นี้บอกว่าพอแล้ว ครับ
คือนักข่าวไปถามว่ารู้จักเงินล้านไหมเคยเห็นเงินล้านไหมทั้งคู่หัวเราะเลยบอกไม่รู้จักหรอกเงินล้านเป็นยังไงไม่เคยเห็น
คือทั้งคู่คือตื้นตันมากค่ะที่ได้รับความช่วยเหลือเยอะแบบนี้นะคะ
ละเท่าไหร่ให้คุณยายอยู่สบายอะสามก็อาจจะมีการลงทุนประกอบอาชีพเพื่อเอ่ยว่าไปตรงนี้นะคุณยายนะ ก็เลี้ยงแต่แม่ หุงข้าวหุงปลา อาบน้ำซักผ้าให้แก ทุกวันนะครับ
ดีใจครับ ที่พ่อแม่พี่น้องมาช่วย ผมก็
ดีใจ พ่อเกิดมาก็ไม่เคยมีอย่างนี้ ชีวิตเนี่ย ดีใจครับ ครับ อืม
ขอบขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ อืม แล้วจะจัดการใช้จ่ายเงินทุกบาททุกสตางค์ยังไงบ้าง
ขอได้เลี้ยงแม่กินไปวันๆก็เอาแล้วครับ
จะมีผู้ถือบัญชีทั้งหมด สี่ คน แล้วก็จะเบิกจ่าย สาม ใน สี่ ครับ
โดยมีทั้งลูกทั้งสองคนเป็นคนถือบัญชีพร้อมทั้งผู้ใหญ่และผู้ช่วยครับ
อันดับแรกก็คือหนึ่งจะนำเงินมาปรับปรุงที่อยู่อาศัยครับ
ทีนี้ค่ะถามว่าใครกันหนอนำคลิปนี้มาโพสต์นะคะ

เจ้าของคลิปบอกเลยว่าไม่โอ้โหไม่คิดว่าคนจะแชร์เรื่องนี้

คนที่นำคลิปไปโพสต์ชื่อว่านางสาวกมลทิพย์บุญเรือนอายุยี่สิบแปดปี
เป็นแม่ค้าขายทุเรียนค่ะที่เทศบาลตำบลปากดงหมู่แปดตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองกำแพงเพชรท่านนี้นะคะ
ก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันที่ไปถ่ายคลิปเนี่ยก็คือเธอเองก็ไปลงทะเบียนเราชนะเหมือนกัน
ก็ไปเจอตายายสองแม่ลูกนั่งรอตั้งแต่เช้าเลยนั่งอยู่กับพื้นแล้วดูท่าทางง่วงนอนทั้งคู่
ก็เลยเอาน้ำไปให้ทั้งสองท่านดื่มเพราะว่าเป็นห่วงผู้สูงอายุสองท่านที่นั่งกับพื้นแล้วก็นั่งง่วงกันอยู่นะคะ
คุณยายเนี่ยมีข้าวไป นางสาวกมลทิพย์บอกว่าเห็นแล้วสงสารจริง
คือเธอบอกว่าก็คิดว่าตัวเธอเองลำบากมากแล้วนะ
แต่พอเห็นตายายแม่ลูกคู่นี้ก็ทำให้สะท้อนใจว่าเออคนที่เขาลำบากกว่าเราก็มีอีกเยอะนะ
ก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปโพสต์คลิปและข้อความลงในโลกโซเชียลนะคะ
บอกว่าไม่คิดว่าจะมีคนแชร์มีคนแสดงความคิดเห็นเยอะมากขนาดนี้ค่ะ
มาถึงนี่ประมาณตีสี่ ยายก็ไม่มีตังค์เขาหิวข้าวเขาห่อข้าวมากินแล้ว
แถวนั้นก็มีซื้อข้าวเหนียวซื้อน้ำอะไรไปให้ค่ะไม่คิดว่า
จะมีคนแชร์ออกไปเยอะมากขนาดนี้นะคะก็อยากให้ช่วยเหลือถึงผู้ป่วยติดเตียงกับคนแก่ที่ไม่
ได้ใช้สมาร์ทโฟนนะคะแล้วก็เดินทางยากอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มีหน่วยงานเข้าไป ช่วยเหลือถึงบ้าน อ่า
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลเรื่องของเงินบริจาคจากน้ำใจของคนไทยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนผู้สูงอายุหรือว่าผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ฝากบอกมาว่าเจ้าหน้าที่จะไปอำนวยความสะดวกให้ถึงบ้านในทุกพื้นที่เลยนะคะ
ก็ฝากประสานจากผู้นำท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ด้วย
เพราะว่ารอบนี้ยิ่งท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยเดี๋ยวลงทะเบียนได้ถึงห้ามีนาคม นะครับใช่ค่ะ